ดูบอล ธรรมดานอนสามทุ่ม
เมื่อคืนดูบอลแค่เขยิบไปแค่ชั่วโมงเดียวชีวิตเกือบเปลี่ยน

แต่น้องนักเรียนไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องนอนดึกนะลูกนะ
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีตีนุษย์ท่านบอกว่าโรงเรียนจ๋านะครับ
ให้เอาเทปบันทึกการแข่งขันใช้คำเฉยขอโทษนะ

เอาลิงก์ดูย้อนหลังนะมาเปิดให้นักเรียนดูตอนพักเที่ยงได้นะครับ
ส่วนตัวระบุว่ากระทรวงศึกษาธิการมีเป้าหมายส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้ดูฟุตบอลโลกนะ
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาเรียนรู้ทักษะการเล่นรวมไปถึงนะฮะเรียนรู้การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
แต่ด้วยเวลาการแข่งขันของฟุตบอลโลกครั้งนี้ส่วนใหญ่ตรงกับเวลาในประเทศไทยในช่วงดึก
ซึ่งหากนักเรียนนักศึกษาติดตามการถ่ายทอดสดก็อาจจะมีผลกระทบต่อการเรียนได้
ก็อนุญาตให้โรงเรียนเอาลิงก์นะครับดูย้อนหลังนะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งขันแบบไฮไลท์ยาวก็ได้

เลือกเอาตามความเหมาะสมมาเปิดให้นักเรียนดู
แล้วก็มีหลายโรงเรียนตอนนี้นะขานรับนโยบายแล้ว

ให้ร่วมเชียร์ฟุตบอลกันโดยมีครู
กำกับดูแลนะสอดส่องนะไม่ให้มีเรื่องพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะจ๊ะ